ตลาด
ตลาดมาแล้วจ้าไปเช็คราคาสินค้ากันเลยนะคะ
วันนี้ราคาของหมูเนื้อแดงปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ

นินวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่ง

ส่วนปลาช่อนเลี้ยงวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม